ไปดูทีมใจถึงกาลสินหน่อยนะคะ
เขาบอกชื่อทีมใจถึงใจกาลสิน
เขาบอกว่าเขาเอาย่าสดที่ใช้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายเนี่ย
ไปมอบให้กับพี่น้องชาวอุบลที่ประสบอุทธกภัยที่ประสบปัญหาน้ำท่วม
ก็คือเป็นการช่วยเหลืออีกแรงนึงเนี่ยค่ะ
เอาย่าสดที่ใช้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายจากกาลสินเลยนะ
ขนไปเนี่ยแล้วก็ลงเรือเอาไปให้กับพี่น้องที่บ้านดอนพอกตำบลบุ่งแมลงเนี่ย
อำเภอสว่างวีรวงค่ะอำเภอนี้เนี่ยโดนหนักเหมือนกัน
เพราะเป็นจุดรับน้ำเกือบจะจุดสุดท้ายก่อนที่จะลงแม่น้ำเลยนะคะ

เพราะตอนนี้ไม่รู้จะหาย่าที่ไหนให้วัวให้ควายกินนะคะ
มันกินน้ำจนท้องอืดกันหมดแล้วมั้งก็เลยเอาย่าไปให้แบบนี้
เขาบอกว่าเผื่อจะช่วยบรรเทาความเดือดร้อนเบื้องต้นได้นะคะ
ซึ่งก็มีคุณใหญ่ฝันดีจัญญาธนากรร่วมมอบด้วย
ทีมงานใจถึงใจกาลสินบอกว่าหลังจากเกิดเหตุน้ำท่วมที่อุบลราชธานี
ชาวบ้านเนี่ยขาดแคลนมากโดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับเกษตรกรที่เลี้ยงวัวเลี้ยงควายก็คือย่าสด
อย่างที่บอกน้ำท่วมมิดขนาดนี้เอาย่าที่ไหนให้วัวให้ควายกินนะคะ
วัวควายไม่มีย่ากินเดี๋ยวมันก็ตายอะค่ะ
แล้วถ้ามันตายเนี่ยเขาจะมีสัตว์ไว้ทำงานทำไร่ไถนาหรือเปล่า
นี่ก็เป็นเรื่องสำคัญเหมือนกันหลายคนอาจจะนึกไม่ถึงไง
เขาก็เลยเอาย่าสดพวกนี้ค่ะจากกาลสินบรรทุกใส่รถเดินทางไปอุบลเพื่อมอบให้กับชาวบ้านเลย
อย่างที่บอกนะคะว่าคือสัตว์เลี้ยงเหล่านี้เนี่ยก็เป็นเปรียบเสมือนอุปกรณ์ทำมาหากิน
เสมือนชีวิตของเกษตรกรชาวไร่ชาวนาเหมือนกัน
เพราะฉะนั้นคือมันก็ต้องดูแลกันนะแล้วเนี่ยเมื่อสักครู่นี้มันกินกันอย่างอร่อยเลย
เพราะมันหิวไม่รู้ว่าไม่ได้กินมากี่วันแล้ว
นั่นสิฮะเนี่ยฮะวิกฤตมันทำให้เราเห็นความสามัคคีแล้วก็น้ำใจของคนไทยด้วยกัน

แล้วก็ขอให้ทุกคนผ่านพ้นวิกฤตเรื่องของน้ำท่วมไปได้แล้วกัน ค่ะ